วันนี้มีผู้สื่อข่าวจากไทยรัฐของเรานะคะคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ซึ่งวันนี้เขาไปประจำที่หน่วยเลือกตั้งในสำนักงานเขตเลือกตั้งของห้วยขวาง
เห็นบอกว่าประชาชนแออัดมาก แล้วก็เดินทางมารอใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแบบคึกคักมากนะคะ ครับคน เยอะ
เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามจากคุณสิริวัลลักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
ค่ะเมื่อช่วงเช้าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปดูหน่วยเลือกตั้งนอกเขตที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะช่วงเที่ยงนะคะก็พามาดูที่สำนักงานเขตห้วยขวางค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีประชาชนมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตมากถึง สองหมื่นแปดพัน คนค่ะ
จะเห็นว่าบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะคะค่อนข้างที่จะแออัดค่ะประชาชนมาตรวจสอบมาตรวจสอบสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
จะเห็นค่ะที่บอร์ดนะคะมีการติดประกาศไว้นะคะก็คือชุดเลือกตั้งชุดที่หนึ่งถึงหก
เรียงไล่เลียงตั้งแต่อักษรกอไก่นะคะกระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์ขอนแก่นจันทบุรี ฉะเชิงเทราแล้วก็ชลบุรีนะคะ
จะขึ้นไปใช้สิทธิ์ที่ชั้นสองค่ะแต่ เท่าที่เราไปสังเกตดูนะคะค่อนข้างที่จะแออัดเหมือนกันค่ะ
ทั้งชั้นบนข้างล่างนะคะส่วนบรรยากาศที่บริเวณชั้นหนึ่งที่เป็นหน่วยเลือกตั้งของอีกหลายจังหวัดนะคะ
ไล่เลียงดูเนี่ยคือมากกว่าสิบกว่าจังหวัดแน่นอนค่ะประชาชนหลายคนค่อนข้างที่จะยืนรอแถวนานนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะได้ไปพูดคุยกับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านหนึ่งนะคะที่มาพร้อมกับลูกชายนะคะก็
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่าหน่วยเลือกตั้งที่นี่การเดินทางมาถือว่าสะดวก
เนื่องจากใกล้บ้านแต่เรื่องของสถานที่นั้นนะคะโดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ
โดยเฉพาะการเดินขึ้นไปบริเวณทางลาดชันค่อนข้างที่จะลำบากเดี๋ยวไปฟังเสียงสะท้อนของประชาชนในการเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้กันค่ะ
มันแบบทางเทิงมันลำบากไหมเอออย่างคนผู้สูงอายุแบบนี้เนี่ยจะต้องมาเดินเดินขึ้นทางลาดชันแบบนี้คือ ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกมาก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่น่าจะเป็นน่าจะมีบริการแบบ เป็นจุดที่แบบให้กับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ให้ แบบคอยบริการนะครับ อ่า ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีเจ้าหน้าที่อธิบงอธิบายอะไรเข้าใจไหมคะ
แต่ว่าแบบมาอย่างนี้คือลำบากไหมคะต้องเดินขึ้นชั้นสองอย่างนี้
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันเข้ามาอยู่ในโซนที่ประชาชนที่จะต้องมารอแถวในการเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ

อีกบางคนบางส่วนนะคะก็มีการถือแอมโมเนียไว้สำหรับดมค่ะคุณแม่คุณแม่คะวันนี้

กี่กี่กี่โมงแล้วคะ นานไหมคะ นานไหมคะที่ใช้ อยากจะให้แบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมคะ เรื่องของการอำนวยความสะดวกในวันนี้ มัน แออัดไหม หกโมงเช้าค่ะ ค่ะ อ๋อทำไงดี อ่า

อาจจะเพิ่มพัดลมอะค่ะเพิ่มพัดลมนิดนึง อากาศอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเท

ได้ค่ะมีพัดลมทั่ว ขอบคุณค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยก็คือที่ห้วยขวางนี่ก็คือสองหมื่นแปดพันคน

นี่ผ่านไปครึ่งวันนะคะอีกยังเหลืออีกครึ่งวันค่ะ
ที่ประชาชนคนที่มาลงทะเบียนใน สองหมื่นแปดพัน คนนะคะจะต้องเดินทางมาใช้สิทธิ์
ก็หลายคนค่ะก็คาดหวังว่าช่วงบ่ายนะคะ

แล้วก็การอำนวยความสะดวกเรื่องของการระบายอากาศนะคะ

ก็ยังคงก่อติดบรรยากาศสำรวจ
หลายพื้นที่นะคะในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตวันนี้ค่ะ

รายงานสดจากสำนักงานเขตห้วยขวางค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ